คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าที่นครสวรรค์ค่ะ
พ่อตาวัยแปดสิบเอ็ดยิงลูกเขยวัยสี่สิบสองจนเสียชีวิต

เจรจาข้ามวันข้ามคืนล่าสุดเป็นยังไงตรวจสอบจากคุณสุชาดาสิริคงค่ะ
ค่ะกลับมาที่จุดเกิดเหตุนะคะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
ได้ปฏิบัติภารกิจในคืนนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟก่อนนะคะ
เพราะว่าต้องไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านใน
ตอนนี้มีทั้งเจ้าหน้าที่นะคะที่นำทรโขงนะคะ
เข้าไปพูดคุยกับลุงเทียบนะคะเพื่อที่จะเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ทางลุงเทียบเนี่ย
โต้ตอบออกมาเดี๋ยวอันนี้คือบรรยากาศสดนะคะ
เปิดประตูแล้วเดินลงมาเลยครับลุง ลุงเทียบ
พี่ก้มต่ำหน่อยพี่ ระวัง
ซึ่งต้องบอกว่าในจุดนี้นะคะเป็นจุดที่ใกล้จากที่ดิฉันได้รายงานสดไปเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะ
เนื่องจากทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ขยับวงล้อมเข้าใกล้มากขึ้นโดยที่นำทรโขงเข้าไปพูดคุยเจรจากับทางลุงเทียบ
แล้วก็พยายามที่จะคว่างหินแล้วก็ก่อกวนเพื่อที่จะไม่ให้ลุงเทียมเนี่ยได้พักผ่อน

ซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะเริ่มขึ้นในช่วงเวลาประมาณยี่สิบนาทีที่ผ่านมาได้แล้วนะคะ
ซึ่งตอนนี้ลุงเทียบยังคงเงียบอยู่นะคะ
ถ้าสังเกตในมือของทางเจ้าหน้าที่
จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่จะถือหนังสติ๊กคนละหนึ่งอันนะคะ
เพื่อที่จะยิง ลูกหินเข้าไปกระทบกับ ฝาบ้าน ของลุงเทียบนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามถามว่ากินข้าวหรือยัง
โดยก่อนหน้านี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้นำข้อมูลที่เกี่ยวกับน้องนุ่นซึ่งน้องนุ่นเนี่ยเป็นหลานหลานสาวอายุสิบแปดปีซึ่งเป็นหลานสาวสุดที่รักของลุงเทียบก็คือเป็นเจ้าของ ค่าเทอม เจ็ดพัน บาทที่ลุงเทียบตั้งใจเก็บไว้ก่อนที่จะโดนลูกเขยเนี่ยขโมยเงิน สามพัน ไป จนเกิดการยิงแล้วก็

ได้เดินรอบบ้านรอบตัวบ้านนะคะ
โดยลาก ลูกซองยาวเนี่ยทั่วบ้านเลย
แต่ไม่ได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด
พี่คะอันนี้อันนี้เดี๋ยวจะเจรจาไปถึงตอนกี่โมงอะคะ
ก็เขาจะคุยไปเรื่อยเพื่อที่ว่าจะให้เขาอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเป็นเป็น
เป็นเหมือนกลยุทธ์ให้เขาไม่ได้นอนอะไรอย่างนี้
เขาจะได้ เกิดความ เหนื่อยล้า จะได้ยอมอะไรอย่างนี้ มันเป็น
มันเป็นกลยุทธ์
เป็นแผนอะไรอย่างนี้ที่ใช้ใช้กันอยู่ไงไม่ไม่ให้นอนไง
แล้วที่เห็นบอกว่าเขาเดินรอบบ้านแล้วก็เอาปืนลูกซองลากพื้นทั่วบ้านเนี่ย
อันนี้คือน่าจะเกิดจากความเครียดหรือเปล่าคะ?
อันนี้ผมว่าเป็นการคาดเดาไง
ก็คือเราพยายามคุยกับเขาเพื่อที่ว่าให้เขาคุยกับเรา
แต่ก็เดาเอาไงเพื่อที่ว่าเขาไม่ได้เดินอะไรอย่างนี้
แต่จริงเราไม่รู้หรอกเราก็เดาเอาไง
ขอบคุณนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้นะคะ ครับผม
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะยังคงปฏิบัติหน้าที่ ดำเนินต่อไปเรื่อยอย่างที่พี่ตำรวจคนเมื่อสักครู่นี้บอกไว้นะคะ
และนี่คือบรรยากาศสดนะคะที่จุดเกิดเหตุ
ค่ะขอบคุณคุณสุชาดาค่ะใช่ค่ะลุงเทียบก็คือในเทียบช่วงโชธอายุแปดสิบเอ็ดนะคะ
เป็นพ่อตาก่อเหตุยิงใส่ลูกเขยอายุสี่สิบ
ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะที่อยู่ในบ้านไม่ยอมออกมาแล้วมีปืนไงฮะ
ก็เป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตายนะฮะแต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะใช้วิธีการก็คือพยายามเจรจาก่อน
เนื่องจากมันก็มืดเหลือเกินนะฮะถ้าเกิดว่าบุ่มบามเข้าไปเนี่ยก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ผู้สื่อข่าวของเราก็ต้องรายงานข่าวอย่างระมัดระวัง